ไปที่ฉะเชิงเซาคุณผู้ชมคือเมื่อกี้เนี่ยสมุทรปราการ
เมื่อวานใช่ไหมที่ฝนตกหนักแต่ฉะเชิงเซาเนี่ย

พี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งเปียกน้ำเสียหายหมดเลย
หมดเลยเขาทำยังไงอะต้องไลฟ์ขายขายต่ำกว่าราคาทุนอีกอะ
เห็นใจเห็นใจ เห็นใจร้านนี้จริงๆคุณผู้ชมเป็นร้านเฟอร์นิเจอร์ข้างเทศบาลตำบลบางวัวริมถนนจรัญญานนท์ เออ
พื้นที่หมู่สิบสี่ที่อำเภอบางประกงฉะเชิงเซาครับ
ผู้หญิงคนนี้ครับก็เป็นพนักงานในร้านก็ไลฟ์ขายเลย ออกเป็นเจ้าของร้านเลยนะ
พี่ผู้หญิงคนนี้เป็นเจ้าของร้านก็ไลฟ์ขายสินค้าข้างหลังเธอเนี่ยมีอะไรบ้างล่ะ
มีเตียง มี โซฟา มีตู้อะไรต่างๆนานาที่มันเสียหายจากการโดนน้ำอืม ตู้อะไหม
แล้วก็โดนพายุพัดถล่มเมื่อค่ำวันพุธที่ผ่านมา ยี่สิบ กันยายน
คุณผู้ชมโอ้โห เปิดไปเลยอะ นี่ไง นี่แหละที่เขาคำว่าเปิดเปิงกันเป็นอย่างนี้
เปิด เปิง เปิงจริงๆ บางส่วนเนี่ยคุณผู้ชมยังใช้งานได้นะพวกเฟอร์นิเจอร์ของร้านเขาโอ้โหน่ากลัวจริงๆ
แต่ร้านก็กลัวว่าฝนจะลงมาซ้ำอีกครับก็เลยตัดสินใจอะเอามาขายโอ้ย feedback ดีพี่น้ำแข็งพี่เบิร์ดดูดิ
โอ้ยคนเยอะมากเลย นะ มากัน เยอะเลยฮะนี่แหละฮะในวิกฤตยังมีโอกาสครับ
เจ้าของร้านเมื่อสักครู่ชื่อคุณรจนาอายุสามสิบเอ็ดปีบอกว่าก็

สินค้าเปียกน้ำจนเสียหายแล้วต้องรีบซ่อมแซมร้านด้วย
อาจจะซ่อมแซมยังไงก็ต้องใช้เงินซ่อมอีก
ก็เลยประสานไปที่เพจคนข่าวบางประกง
มาช่วยไลฟ์ขายสินค้าต่ำกว่าทุนให้หน่อย
บางชิ้นขายหลักพันครับปกติราคาปกติหลักพัน

ก่อนที่ฝนจะลงมาถล่มซ้ำอีกรอบหนึ่ง
เพราะเดี๋ยวมันจะไม่ได้อะไรเลยครับ
ไลฟ์จบปุ๊บไม่ถึงห้านาที
มากันเลยครับโอ้โหประชาชนที่สนใจ
นับร้อยนะนี่มารอต่อคิวมาเลือกดู

แล้วก็จับจองสินค้าเรียกว่าวุ่นวายเลยทีเดียว
หลายคนกำเงินมาสามพันคุณผู้ชมฮะ
ได้สินค้ากลับ ไปหลาย ชิ้นเลย อะ ได้ ฟูกได้เตียง นี่ได้ โต๊ะเครื่อง แป้งแล้วมั้งเนี่ย โอ้ ได้อะไร ไปบ้างอะเอา หลายชิ้นเลยใช่ ไหม เออเอา เอา ครับ